แต่ก็ไม่ใช่ว่าเดินอยู่แล้วปากมันแตกเองไม่ใช่ครับ

ทำแผลกันสดกลางตลาดแบบนี้เลยครับ
คือผู้ชายคนนี้เขาโดนชกปาก

แล้วตลาดเนี่ยคนก็เยอะไงคุณขวัญคุณผู้ชม
มอเตอร์ไซค์ก็จะแทรกจะเบียดเขาไม่รู้ฮะ

ผู้ชายเสื้อแดงใส่แว่นคนนี้เป็นคนเจ็บ

อยากซื้อกับข้าวกับปลาไปให้เมียที่บ้านครับ

แล้วคนก็เดินเบียดกันแน่นอยู่ในตลาดเลย
นึกภาพเวลาเราไปตลาด อืม

แล้วมีเสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนมา

เอาแต่คนมันเยอะดิฉันก็เคยเห็นนะ
มอเตอร์ไซค์เขาจะชอบมาขอไปขอไปอย่างนี้

ผัดไทยผัดหมี่ข้าวผัดอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่ามอเตอร์ไซคันนั้นที่ต้องการ
อยากจะแซงไปให้ได้

มอเตอร์ไซค์ชกเขาล้มกองกับพื้นฮะ

เขางงอยู่คือไม่ทันได้ป้องกันตัวคือเอ้ยอะไรอะเอาโดนชกเหรอเนี่ยมึนๆอยู่
ขึ้นอยู่นะฮะ แล้วเขาไม่ค่อยได้มาตลาดด้วยไงนานๆจะมาสักครั้งแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ไม่เข้าใจผู้ชายหัวร้อนคนนั้นเนี่ย อื้อฮือ

ขี่รถฝ่าฝูงชนแล้วไปเลยครับ ชาวบ้าน
ที่เห็นนั่นแหละมาช่วยกันเจ้าหน้าที่คุณตำรวจมาช่วยกันครับ ลองฟังเพิ่มเติมฮะ ทุกตัวไล่ที่แม่ ที่เดียวใช่ไหมตึงก็ไปเลย
เนี่ยครับ คิดว่ารอดไหมคนที่ชกแล้วไปนั้นน่ะ

คือในตลาดคนเขาก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันเนอะ ค่ะ
ล่าสุดครับตำรวจรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วครับ

เห็นว่าคนก่อเหตุเป็นคนงานของร้านขายของร้านหนึ่งในตลาดนัดนั่นแหละฮะ

รู้ตัวแล้วเดี๋ยวจะตามตัวมาสอบปากคำ
ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ถ้าหากว่าคุณระงับยับยั้งใจและอารมณ์ลงอีกนิดหนึ่งนะ
มันจะไม่บานปลายแล้วมันจะไม่เกิดเหตุรุนแรงแบบนี้เลยนะฮะ

คือด้วยความที่เป็นคนเดินตลาด เวลาเห็นมอเตอร์ไซค์มา อา
บางทีเราเดินเราไม่ได้รู้จริงนะว่ามอเตอร์ไซค์มันจะ มาตรงไหนยังไง ใช่ ถูก
มันมีทางอื่นไปได้ไหมล่ะคะเออนะคะคุณผู้ชม